ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาใครที่ไปท่องโลกโซเชียล

แท็กซี่ไทยไปเรียกเงินผู้โดยสารชาวต่างชาติ
โบกมาจากสุวรรณภูมิไปส่งที่สาธรณ์ หกพัน บาทนะครับ

มีการเรียกคนขับคนนี้เข้าไปสอบสวน
เรื่องต้นมีการยึดใบอนุญาตขับขี่

เรื่องของความคืบหน้าในการสอบสวนเป็นอย่างไร
ติดตามจากคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจ

ตอนนี้นะคะในเรื่องของการสอบสวน
กับผู้โดยสารชาวต่างชาติถึง หกพัน บาทนะคะ ก็ได้ผลสรุปออกมาแล้วค่ะว่า
ทางกรมขนส่งทางบกนะคะก็จะยึดใบอนุญาตขับ
ขี่พร้อมกับปรับเป็นจำนวนเงิน สามพัน บาทนะคะ ตามมาตรา หกสิบหกทับห้า ค่ะ
ซึ่งเป็นมาตราที่เกี่ยวข้องกับการคิดค่าโดยสารเกินจากที่ทางกรมขนส่งทางบกได้กำหนดไว้นะคะ
ซึ่งกรณีนี้ก็ไม่ได้เป็นกรณีแรกที่ได้มีการร้องเรียนกับแท็กซี่คนนี้นะคะ
ซึ่งแท็กซี่คนนี้เนี่ยก็ชื่อว่านายพิพัฒน์พลใจคำอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีค่ะ
เริ่มขับแท็กซี่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ โดยเหตุการณ์ในวันนั้นค่ะ
หากย้อนกลับไปนะคะก็ได้มีการพูดถึงว่าทางแท็กซี่คนนี้เนี่ย
ได้รับผู้โดยสารชาวต่างชาตินะคะจากสนามบินสุวรรณภูมิ
เพื่อที่จะไปโรงแรม ดับเบิ้ลยูโฮเทลนะคะ
ที่อยู่สาธรณ์ค่ะแต่ว่าในส่วนของการตกลงกันครั้งแรกนั้น
บอกว่าเขาจะเป็นผู้ที่จ่ายค่าทางด่วนเองนะคะ
แล้วก็พอไปถึงในโรงแรมแล้วเนี่ยก็ได้มีการจ่ายเงินนะคะเกินมาเป็น
จำนวน หกพัน บาทค่ะ แต่ว่าทางแท็กซี่เขาก็ไม่ทันได้มองนะ
โดยคำให้การของเขาจะเป็นลักษณะอย่างนั้นและทีนี้เนี่ย
พอแท็กซี่ได้กลับไปถึงทางสุวรรณภูมิเพื่อที่จะรับผู้โดยสารอีกครั้งหนึ่งแล้ว
เจ้าหน้าที่ทางโรงแรมค่ะก็ได้กลับมา ติดตามเงินนะคะในส่วนของที่ทางลูกค้าได้จ่ายเกินไว้
แล้วก็ทางแท็กซี่เขาก็บอกว่าได้จ่ายเงินกลับคืนไปแล้วค่ะ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยเรื่องยังไม่จบนะคะ พอมาถึงทางกรมขนส่งทางบกก็ได้มีการสอบสวน
แล้วก็พบว่าได้มีการกระทำผิดจริงนะคะแล้วก็ได้มีการยึดใบอนุญาตขับขี่ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ซึ่งทางแท็กซี่เองเขาก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะยื่นอุทธรณ์ภายใน สิบห้า วัน
แต่ถ้าหากไม่ยื่นอุทธรณ์ค่ะใบอนุญาตขับขี่นี้ก็จะไม่สามารถใช้ได้ไปอีกสามปี
จนกว่าจะสามารถทำไว้ได้ใหม่ค่ะ ค่ะ
คุณเขมิกาคะสอบถามเรื่องเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ หนึ่งห้า
ที่ใช้ร้องเรียนเรื่องของแท็กซี่นิดหนึ่งนะคะ
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีการโทรไปแล้วโทรติดยากมาก
เรื่องนี้ได้พูดคุยกับขนส่งบ้างไหมคะ
ในเรื่องนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับทางกรมขนส่งทางบกค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของการ โทรศัพท์เข้ามาแจ้งในเรื่องของแท็กซี่นะคะ
ก็ได้มีเบื้องต้นค่ะว่ามีประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสายต่อวันที่ร้องเรียนในเรื่องของ แท็กซี่นะ คะ อ๋อ ค่ะ
หรือประมาณ สามพัน กว่าสายในช่วงหนึ่งเดือนค่ะ
ทาง ผู้ตรวจการก็บอกว่าจะเป็นถือว่าเป็นจำนวนที่ถือว่าน้อยนะคะ
เปรียบเทียบกับปริมาณรถแท็กซี่ที่ปัจจุบันเนี่ยวิ่งกว่า เจ็ดหมื่น คันค่ะ
ถึงแม้ว่าแท็กซี่จะให้การว่าเรียกไปหกร้อยจะจ่ายมาหกพันแล้วก็คืนเงินไป
แต่ว่าถูกลงโทษตามกฎหมายถูกต้องไม่มีการลดโทษตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือดำเนินการไปตามกฎหมายนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นการอ่า
ทำให้ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยเสื่อมเสียค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดทางโทรศัพท์มาจากกรมการขนส่งทางบก
เรื่องต้นแท็กซี่ให้การบอกว่าเป็นการเรียกแบบเหมา
ไม่กดมิเตอร์เรียกไปหกร้อยแต่ผู้โดยสารจ่ายเกินมาหกพันแต่ว่าไม่ทันมอง
ก็เลยไม่ได้คืนสุดท้ายเมื่อตามไปเจอก็คืนไป ห้าพันสี่ร้อย บาท
แต่ว่าถือว่าเป็นความผิดก็มีการปรับไป สามพัน
ใบอนุญาตขับขี่ไม่สามารถใช้การได้สามปี
แต่ว่าสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายในสิบห้าวัน
ถ้าไม่ยื่นอุทธรณ์ก็ต้องพักใบอนุญาตเป็นเวลาสามปีนะครับ